ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาสี่วันเนี่ย
คือเป็นส่วนหนึ่งของวันสำคัญทางศาสนา
ก็คือวันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษา
แต่ละพื้นที่จะมีประเพณีที่แตกต่างกันไป
พาคุณผู้ชมไปดูประเพณีที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ชาวบ้านเขาสืบทอดต่อเนื่อง
เป็นประเพณียาวนานมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
คือการล้างเท้าพระและการนอนให้พระเหยียบ
เชื่อว่าทั้งสองอย่างนี้ทำในช่วงวันเข้าพรรษา

แล้วไปกันตั้งแต่เนี่ยคุณตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ
จุดนี้คือวัดสมานมิตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
พุทธศาสนิกชนกว่าหนึ่งพันคนนะคะ
ไปร่วมประเพณีล้างเท้าพระก็นั่งรอแถวกันยาวประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
อกจากนี้การล้างเท้าพระแล้วมีการนอนให้พระเหยียบ
ก็คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็นชายชะกันค่ะ
ประมาณห้าสิบคนถอดเสื้อเลยนะนอนเรียงกันเลย
ตั้งแต่บันไดโบสถ์ไปจนถึงหน้าพระประธาน

ประเพณีเป็นประเพณีที่สำคัญปฏิบัติสืบทอดกันต่อเนื่อง
กว่าหนึ่งร้อยปีในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยค่ะ
เห็นพระสงฆ์เดินช้าไหมคะท่านเหยียบอยู่
แต่เน้นว่าเป็นชายชะกันนะคะชายชะกันเท่านั้นนะคะ
ประหลัดจรูนโกสโลผู้ช่วยเจ้าอาวาส
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตั้งแต่โบราณมา
จะถือเอาวันเข้าพรรษาทุกปีเลยเป็นวันเท้าล้างเท้าพระ
ชาวบ้านจะเอาน้ำอบผสมดอกไม้พร้อมทั้งดอกไม้ทูบเทียน
มานั่งเรียงรายตามทางล้างเท้าพระ
แล้วก็จะมีชายชะกันมานอนเป็นสะพานให้พระเหยียบเดินเข้าไปในโบสถ์
เพื่อไม่ให้เท้าของพระนั้นเปลือเปื้อนสิ่งสกปรก
ชาวบ้านเชื่อว่าการล้างเท้าพระเป็นการชำระล้างบาปที่เคยล่วงเกินพระสงฆ์
ส่วนการนอนเป็นสะพานให้พระสงฆ์เหยียบเป็นความเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
และกลายเป็นประเพณีสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ประเพณีมาแต่โบราณแต่การร่วมงานต้องวิถีใหม่ นะคะ
เคร่งครัดทุกคนสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้เว้นระยะนิดนึงเพราะว่าก็เป็นห่วงหลวงพ่อเนาะ